เรื่องนี้บอลจบคนไม่จบค่ะจากในสนามลามมาใน เฟซบุ๊กแล้วเท่านั้นไม่พอนะพอมาเจอกันแค่ขี่มอเตอร์ไซค์สวนดวลกันเลยค่ะเอา

เก้าอี้แล้วค่ะใครจะกล้ากินต่อไปกลัวไงกลัวจะโดนลูกหลงลุกขึ้นมาชะเง้อดูก่อนว่าเอ้ย ต้องหลบไปทางไหนบ้างนะเนี่ยสุดท้ายมีคนไปห้ามแล้วฝั่งผู้ก่อเหตุก็แยกย้ายกันไปนี่เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ตอนประมาณหกโมงครึ่งอะนะคะ ทีนี้ตำรวจสภ.ครับ รัตนาธิเบศร์ก็ไปตรวจสอบค่ะไปเจอรถมอเตอร์ไซค์อะล้มคว่ำอยู่สีน้ำเงิน

เนี่ยเขาเปิดร้านเสริมสวยอยู่แล้วก็เป็นคุณป้าที่เข้าไปห้ามด้วยเนี่ยคนนี้ค่ะ คือคุณป้าเล่าให้ฟังป้าพรนะบอกว่าเห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยไล่มาทำร้ายกันวิ่งเข้าไปห้ามพอห้ามเสร็จหนึ่งในนั้นน่ะลุกขึ้นมาเงื้อมีดจะแทงอีกฝ่ายที่ล้ม แล้วเขาอ้างว่าไงอะว่าไปทำน้องของเขาก่อนป้าพรบอกพอพอพอพอพอหยุดหยุดหยุดหยุดหยุดได้แล้ว เขาก็ยกมอเตอร์ไซค์ขึ้นแล้วก็แยกย้ายกันไปนี่ค่ะตรงวงแดงๆที่เราทำให้คุณผู้ชมเห็นอันนี้เป็นกล้องวง
ปิดมุมมันอาจจะไกลหน่อยอาจจะ เห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ว่ามันก็มีจังหวะนี่ค่ะ เนี่ยเห็นไหมความวุ่นวายหลังจากก่อเหตุแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปผู้ก่อเหตุเนี่ยมากันเป็นสิบเลยนะฟังเสียงป้าพรค่ะ ครับ
ไม่รู้ว่าคนไหนทำน้องเขาก่อนก็ชี้ให้คนที่นอนลมอะเราก็บอกหยุดแล้วหยุดได้แล้วหยุดได้แล้วพอได้แล้วเราก็พูดอย่างเงี้ยเขาก็ ประมาณห้าหกคนอะแต่มันเป็นสิบอะนะ กี่คนนะคะเห็นกี่คน
นี่ค่ะโอ้โหป้าพรก็ใจกล้านะไป ตะโกนห้ามอะ ครับ เออ

ทีนี้ไปคุยกับพี่ของคนเจ็บค่ะ
ให้ข้อมูลแบบนี้บอกว่ามีคนโทรมาบอก
ว่าน้องชายเธอโดนแทงเธอก็รีบขับรถมาดูนะ
แต่ตอนนั้นหาน้องไม่เจอเพราะว่าอะไร

แล้วก็หลบอยู่ตรงหลังร้านเสริมสวยของป้าพรเนี่ยค่ะ
แต่ตอนนั้นสภาพน้องคือโดนแทงสาหัสแล้วนะ
แล้วตอนนี้ตัวน้องชายเธอก็ถูกส่งเข้าไอซียู
เดี๋ยวฟังพี่สาวของคนเจ็บหน่อยค่ะ

แล้วทีนี้ใครไม่รู้โทรหาพี่สาวหนู
บอกว่าน้องหนูโดนแทงหนูก็เลยรีบขับรถมา

หนูมาเห็นน้องคนที่เจ็บหนักอะค่ะนอนอยู่

เพื่อนเขาเจออยู่ตรงร้านเสริมสวยตรงนี้
นี่แหละจากสนามลามมาในเฟซ
เพราะอะไรสองกลุ่มมีเรื่องกันในสนามฟุตบอล
แล้วลามมาถึงในเฟซท้าทายกันค่ะ
แล้วจะนัดนัดเคลียร์นัดคุย
แต่ปรากฏว่าขี่มอเตอร์ไซค์สวน

ลงมานะมีการขี่ปาดหน้าลงมา
แล้วก็มาไล่กระทืบมีมีดก็จะไล่แทงนี่แหละ
สืบสวนตอนนี้ไล่ดูกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
เดี๋ยวจะตามตัววัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุ
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ